เรามาดูที่ตู้เนาะ อืม ก็จะเจอเหมือนกันนะมันเจอถ้าหรือป่าสอง อะไรระวังกัน
มันไลน์มาบอกให้แต่กี้ก็ได้ไม่ได้มองดู บอกว่าลุงน้อยบอก

ก็มีนี่ บ่ไหวนะแดงเนี่ย ก็เฮาไป
เพราะว่าผมเคยมีสเตื้อหามาตัวเลยแสดง
ผ้าเปิ้นกำลังกวางกำลังเนี่ยก็ใส่
เสร็จแล้วบ่ฮู้ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเขามาจะเอา

จะแกะนั่นน่ะ ทำลง มันเอาก็เส้นไหนเป็นไหนไปอะ เอาเส้น
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วมัน แม่ก็มีนี่ แต่แต่ แม่ แม่โมงหกกันไปสิบเอ็ดโมงขึ้นมีนี่ มีห้องหนึ่ง ศูนย์ห้ามาซักของมันห้ามเอาของเปิ้น
เขียน อ๋อผมรู้นะ เป็นของสาว อันนี้ถูกไปเนาะ
เป็นถุงเสื้อในอะเราจะแยกเอา ใส่ถุง อ๋ อโหแรกทั้งมันนั่นเลย
เนาะ อืม เออดู

มันไม่ได้เปิดทางของแม่งั้นลองเปิดต้องเขาแต่มาซ้ายเอาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ

ไง เรื่องที่หนึ่งเนี่ย มันเอา
ผ้าห่อสมุนไพรไป วางบนเครื่อง ไปวางบนโต๊ะ
Nó không vậy? Nó sao con?
ฟังมันจะฟังเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ้าไปเจออีจักจานยังไงฮะ จบกว่าห้านอากาศ เพราะว่า

อืม ตลาดไก่
ไม่ใช่
ถุงตีเอาไป

มันใส่เราถ่ายดูดู มันถ้าจะซักเสร็จแล้วนะมันใส่เอา แล้ว มันดมหอ เออใช่ มันให้จะปานให้ไม่เอามาดูได้เลยอย่าง ใส่ใหม่มันมาใส่ใช่ไหม เออ
อืม กูเด็ก เกี้ยงไม่พอ
ฟังก่อน
นี่ห้อยตู้แดงนะ ห้อย
ดำแดง
แจ้งมันก็ไม่ หึ แจ้ง

แล้วบ่ไปพุ่นก่อ

แล้วก็เอา

Mei.

บอก ว่างอยู่ ผมบ่ได้

มา อืม มันก็เปิดดู

เราเพิ่งอยากเข้า

สวยจริงๆเนาะ อืม โอ้ย ไม่อย่างนั้น